ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะช่วงสายสายวันนี้ตำรวจสนราชบุรณะได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกันจนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสองราย
ซึ่งผู้เสียชีวิตกับคนเจ็บเนี่ยเป็นแม่ลูกกันแม่เนี่ยเสียชีวิตลูกสาวกับลูกชายได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งค่ะคือผู้ตายเนี่ยเขาอยู่ที่ชั้นสามคนก่อเหตุอยู่ชั้นสี่
ปรากฏว่าก่อนเกิดเหตุเขาเดินลงบันไดมาแล้วมาเจอกันพอดีที่ชั้นสอง ก็เลยทะเลาะกันเรื่องเดิม
เขาบอกว่าเรื่องนี้ทะเลาะกันมานานเป็นสิบปีเรื่องของจักรเย็บผ้าเสียงดัง
คือตัวคนก่อเหตุเขาอยู่ชั้นสี่แล้วเขามีจักรเย็บผ้าแล้วเขาเย็บผ้า
คนที่อยู่ชั้นสามเขาบอกว่าเสียงดังมากอยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้เลยก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มา
เนี่ยเรียกลูกให้มา เหมือนกับเขาอ้างว่าลูกๆก็มารุมตะลุมบอลเขาเขาก็เลยมีเหล็กแหลมแทงเข้าไป
แม่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตลูกสาวลูกชายบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในศรีไทยคอนโดซอยประชาอุทิศสามสิบสามแยกหกเขตทุ่งครุกรุงเทพค่ะ
ตำรวจสนราชบุรณะพร้อมเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
เหตุเกิดที่บริเวณคอนโดมิเนียมชั้นสองตึกนี้สูงสี่ชั้นค่ะที่บันไดชั้นสองเนี่ยค่ะพบนางมาลาทองแซ่ฉัวอายุสี่ นำส่งโรงพยาบาล
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนคนเจ็บอีกสองรายก็คือลูกของผู้เสียชีวิตค่ะ
ลูกชายชื่อว่านายขจรศักดิ์อายุยี่สิบเอ็ดปีถูกของมีคมแทงที่ชายโครงซ้ายหนึ่งแผล
และลูกสาวชื่อน้องใบหยกอายุสิบแปดศีรษะด้านซ้ายแตกนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารัฐ
ทั้งสองคนอาการปลอดภัย
เหล็กยาวประมาณหนึ่งคืบขึ้นห้องพักค่ะ นางมาลาทองเดินตามมา แล้วก็คุยกัน ครับ
นายอภิเดชเนี่ย หันกลับไปถามนางมาลาทองว่าพูดอะไรด่าใครคือนายอภิเดชได้ยินเหมือนคำด่า
นางมาลาทองบอกว่าไม่ได้ด่านายอภิเดช แต่นายอภิเดชโมโหค่ะ
ชกหน้านางมาลาทองอะค่ะ

แล้วนางมาลาทองก็เลยขอความช่วยเหลือจากลูกสาวและลูกชาย
ถือแท่งเหล็กที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ

นางสาวใบหยกลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าที่ผ่านมามีปัญหากับครอบครัวของนายอภิเดชคนก่อเหตุมาตลอด
สาเหตุก็คือเรื่องจากเย็บผ้าค่ะ
เพราะว่าตอนอยู่ในห้องพักเนี่ยนะคะตัวลูกสาวบอกว่าหนูทำการบ้านไม่ได้เลยอะ

น่าเชื่อสุดท้ายมามีเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวน้องใบหยกลูกสาวของผู้ตายบอกว่าคิดว่านายอภิเดชน่าจะเตรียมการมาแล้ว

แม่ของเธอเพราะว่ามีเหล็กแหลมติดตัวมาได้ยังไง

นมอะค่ะตรงนั้นแล้วคือหนูก็ไปจับดูแม่ชีพจรแม่ไม่เต้นเลย แต่

ว่าแม่ของเธอเพราะว่ามีเหล็กแหลมติดตัวมาได้ยังไง
ว่าแม่ของเธอเพราะว่ามีเหล็กแหลมติดตัวมาได้ยังไง

โฯโบเกย์

คุณก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
พนักงานสอบสวนสนราชบุรณะบอกว่าก็อยู่ระหว่างสอบปากคำผู้เสียหายและตัวคนก่อเหตุด้วย
แจ้งข้อหาในอภิเดชคนก่อเหตุข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหานักเลยนะคะ
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจค่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่ทำเสียงดังหรือว่าฝ่ายที่ไปร้องว่าเสียงดังนะ
ถ้าถึงขั้นต้องไปฆ่ากันตายหรือว่าแม้แต่ทำร้ายกันแบบนี้นะ
ผมว่าคือไม่มีทางสงบสุขกันแน่มันไม่ใช่แค่เรื่องของจักรนะ
กลึง ออกเหล็กอะไรคือมันเยอะแยะไปหมดอะใช่ไหม
หาทางออกร่วมกันเช่นกำหนดเวลาว่าให้เย็บได้กี่โมงถึงกี่โมง